ไปดูเรื่องดีที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยกันหน่อยละกัน
คือเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
เอาเล่าก่อนว่ามันมีฝนมาก่อนถึงจะค่อยมีฟ้า
ผู้ชายคนนึงค่ะเขาโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนึง

เพราะว่าสาวญี่ปุ่นก็พูดภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ได้เหมือนกัน

เขาก็เลยช่วยเหลือด้วยการทอดไข่ให้กิน

แล้วก็ช่วยแบบว่าให้ความช่วยเหลือจนส่งกลับที่พักได้เนี่ย

กันนานเบอร์ไหนถึงมีการทอดไข่ให้กิน

คือนักท่องเที่ยวอาจจะแบบงงไม่รู้จะไปไหน

เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าอธิชนฉะฉ่ำ

พบนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นยืนงงอยู่หน้าบ้าน
โดยเธอขึ้นรถแท็กซี่ตั้งใจจะไปอโศก
แต่รถแท็กซี่หลอกนำมาปล่อยอยู่สุขุมวิทหกสิบสอง
ซึ่งเขาก็พยายามให้การช่วยเหลือสื่อสารด้วยการใช้แอปแปลภาษา

พาเข้าบ้าน แต่นั่งอยู่หน้าบ้านไงไม่ได้แบบเข้ามาในบ้าน
ก่อนจะช่วยโทรเรียกรถให้มารับไปส่ง
ชื่นชมกับความมีน้ำใจของเขานะที่
ไม่ได้ปล่อยประละเลยหรือว่าบางทีเห็นชาวต่างชาติพูดคุยไม่รู้เรื่องนี้ดีกว่า

ถูกต้องเมนูข้าวไข่เจียวธรรมดาแต่มันผมว่าจิตใจของคนที่ได้รับไป

อร่อยมากในมื้อนั้นน่ะคือแบบ เพราะมันมันคือน้ำใจนะคะ
แล้วเขาเองก็พยายามถ่ายรูปคนช่วยเขากลับไปด้วย
ใช่ค่ะซึ่งชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมเลยแหละ
บอกว่านี่เป็นความทรงจำดีให้กับนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เลยนะ
หลังจากที่เจอเหตุการณ์ที่แท็กซี่มาปล่อยเธอทิ้งเอาไว้
เอ้าจริงน่าจะมีกล้องวงจรปิดนะแถวนั้น
ลองดูซิแท็กซี่คันไหนทะเบียนอะไรสีอะไร

เอาให้สำลักไปเลยไปทิ้งเขาจะยังไง